เป็นว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงที่โรแมนติกสุดนะคะสำหรับหนุ่มบี้ทัศภาคค่ะ
ล่าสุดทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานว่าที่ภรรยาสุดแซ่บกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ค่ะ
โดยมีครอบครัวแล้วก็เพื่อนพ้องร่วมเป็นสักขีพยานกันอย่างพร้อมหน้านะคะ
อีกทั้งยังมีดอกทานตะวันที่เป็นสัญลักษณ์แทนความรักของทั้งคู่อีกด้วยค่ะ
งานนี้แน่นอนฝ่ายหญิงกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่แล้วนะคะ
ก่อนจะมีการแชร์โมเมนต์หวานลงในอินสตราแกรมส่วนตัว
ซึ่งก็มีเหล่าแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
โดยสาวกุ๊บกิ๊บนะคะก็เผยว่าไม่คิดเลยว่าจะมีการขอแต่งงานแบบนี้
เนื่องจากใกล้จะถึงวันวิวาเข้ามาทุกทีนะคะ

แต่อยู่ดีมาขอก็น้ำตาแตกสิจ๊ะ
ส่วนมูลค่าของแหวนเพชรไม่ขอเปิดเผยนะคะ
แต่ยอมรับว่ามีคุณค่าทางจิตใจในโชว์แหวนซะด้วย
ก่อนจะเอ่ยปากชมฝ่ายชายนะคะว่าทำตามความฝันของตัวเองทุกอย่าง
เป็นการย้ำชัดว่าการตัดสินใจมีชีวิตคู่ครั้งนี้เนี่ย
เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
ที่คิดว่าไม่โดนขอแต่งงานแล้วเพราะว่าหนึ่ง
ด้วยความที่อย่างที่บอกตอนนั้นว่าตอนแรกเขาตั้งใจว่าจะเซอร์ไพรส์ก่อน
แล้วก็ดันเป็นข่าวก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่วุ่นวายคิวไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ย

แบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย

ไว้หลายที่มากนางวางแผน

ของที่มีคุณค่าแล้วกันนะคะ

ส่วนภาพพรีเวดดิ้งสุดสวีทของทั้งคู่เนี่ยก็ปล่อยให้แฟนๆได้ฟินกันเรียบร้อยแล้วก็เป็นความต้องการของหนุ่มบี้เขานะคะที่อยากจะถ่ายด้านอยากจะถ่ายหลายๆด้านนะคะรวมไปถึงสาวกุ๊บกิ๊บเองก็ยอมทำตามด้วยค่ะ
งานวิวาของทั้งคู่จะมีในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะคะสาวกุ๊บกิ๊บเตรียมชุดเจ้าสาวเอาไว้ ห้า ชุดด้วยกันเจ้า

เปลี่ยนกันให้ละลานตาเลยแฟชั่นวีคหรือเปล่าก็ไม่รู้
จินตนาการวันตัวเองสิพี่เชอรี่จะเอากี่ชุดดี สิบแปด